ใครกันนะที่เขาบอกว่าเป็นนักร้องดังคุณรู้มาว่ายังไง
คุณม้าออนภา คุณเกินหัวมาสิยังไงคุณอ่านมาก่อน
แต่เมื่อวานก็บอกเป็นใบตรงใบเตยเป็นไอ้มงไอ้แมนนี่แหละ

สองคนนี้เขาก็ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันตลอดอยู่แล้ว

แต่เป็นกระแสข่าวเมาส์มอยเขย่าวงการบันเทิงอีกครั้ง

นักร้องรอหย่าผัว
เธอต้องอุ้ยทำไม เธออุ้ยไร ฮะ

เอฟเฟคไม่มีเธอก็เสริมของเธอเองได้นะกัญชัย
ซึ่งนักร้องคนนี้แต่งงานมีลูกด้วยกันหนึ่งคน

ครอบครัวดูอบอุ่นน่ารักมาก

โดยฝ่ายหญิงอยู่คอนโด
ส่วนฝ่ายชายกลับไปอยู่บ้าน
ปมเหตุคือมีอีกฝ่ายปันใจ
งานนี้ชาวเน็ตต่างแห่เดากันใหญ่นะฮะโดยโยงไปเป็นที่

อันนี้ตามข่าวที่แองจี้เขียนมานะไอ้ทา

ฉลาดนะคุณนี่ก็ออกตัวได้เอี๊ยดเหมือนกันนะ

คุณทำถูกแล้วที่คุณออกตัวอย่างนั้นคุณทำถูกแล้ว
ก็วิชานี้ฉันได้แต่เธอมาไง
ไหว้อาจารย์หรือยังเอออาจารย์หนุ่มอาจารย์หนุ่มขอบคุณ

ถ้าฉันไม่มีเธอเป็นอาจารย์ป่านนี้ฉันเป็นพิธีกรอย่างนี้ไม่ได้หรอก
มันเหมือนฮะ หลักสูตรนี้เขาสอนฉันมาเป็นสิบปีนึก หลักสูตรนี้คือ
ออกไหมจากที่ฉันเป็นพิธีกรทอล์กที่ชั่วเขาก็สอนมาให้ฉันเป็นพิธีกรทอล์กที่ดีมีคุณภาพขอบคุณวิชา

กูปวดฉี่ขึ้นมาอีกแล้วแหม วิชานี้ถ้าใครถามว่าใครเป็นครูสอนพิธีกรฉันกัญชัย เอาหนุ่มมึงจะเล็งไปตายที่ไหนเหรอ เร็วๆเร็ว เร็วๆยังไงต่อ อยากรู้ไงกู
ไงต่อคืออะไรเราจะฟังอยู่ ก็คนเขาบอกเป็นทัทยังนะ
ล่าสุดคนก็เข้าไปดูในไอจีของทาทา
พบว่าเธอได้โพสต์คลิปวิดีโอที่เจ้าตัวเนี่ย
นำอาหารไปแจกจ่ายให้กับคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด
ส่วนทางด้านสามีก็ไม่ได้เคลื่อนไหวในไอจีมามากกว่าห้าวันแล้ว
นี่คือไอจีล่าสุดของนางนางก็ยังสดใสดีอยู่ลองไปฟังกันหน่อย

จำทางนะคะ อย่างเช่นวินมอเตอร์ไซค์นะคะ รถเอ่อรถแท็กซี่นะคะ แล้วก็รถตุ๊กๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นวันสุดท้ายที่เราจะแจกในย่านนี้นะคะ เดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งนะคะเราจะแจกนะคะเป็นครั้งที่สามนะคะจะจัดในวันที่ สิบสาม จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะคะ ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด โมงจนถึงบ่ายโมงนะคะ โดยจะนำอาหารจากร้านมอสเต๊ะนะคะของคุณ

แล้วเดี๋ยวนางจะไปแจกอีกที่อนุสวรีเร็วนี้
ซึ่งดูเขาบอกว่าเฮ้ยทาทาก็ยังดูมีความสุขดีนี่
ช่วงต่อไปออนภาเชิญค่ะ

เราตัดภาพมาสนับสนุนหลักโดยไทยรัฐทีวีช่วงทัวร์ลง

ช่วงทัวร์ลง ฉันไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วย ช่วงทัวร์ลงเชิญค่ะ
เดี๋ยวฉันถามคำทำไมฉันต้องรู้เรื่องด้วย
เมื่อฉันก็เป็นแบบหญิงแก่คนหนึ่งที่อยู่กับบ้านอะ
เมื่อกี้เนี่ยตอนที่เราเบรกโฆษณาตอนไลฟ์อะ

แองจี้เขาไลฟ์ไหมบอกสิไลฟ์ค่ะ
เมื่อกี้ที่พูดคือเขาไลฟ์ออกหมดแล้ว
อย่างนั้นก็เอาไอ้ที่พูดเมื่อกี้นี้ออกเลย

มีอีกฝ่ายหนึ่งปันใจไปหาอีกฝ่าย

ใครก็คงจะคิดว่าผู้ชายส่วนมากจะปันใจอะเนาะ

ทราบดิฉันจะทราบได้ยังไงเล่า
ไม่เพราะว่าในนี้เขาก็ไม่ได้ฟันทงร้อย
ว่าเป็นพี่ทาทาแต่หมายความว่าหรือเปล่า
เพราะนักร้องดังแล้วมีสามีก็มีไม่กี่คน
เขาก็ไปทายว่าเป็นทาทาใช่ไหม
จากแหล่งข่าวก็ไม่รู้มาเป็นอีกคนนึงหรือเปล่า

ไม่ทราบค่ะเดี๋ยวจะรู้ได้ยังไงอะคะ

จะเพิ่มช่วงทัวร์ลงอยู่แล้วแต่มันทัวร์มันไม่ลงนะ
เร็วจริงเขายิ่งหาช่วงอยู่ช่วงอะไรช่วงทัวร์ลง

ดิฉันเนี่ยจริงแล้วเนี่ยไม่น่าอวยพรกัน

วยพรทีไรนะได้เรื่องทุกทีเลยนะคุณแองจี้ว่า
รายการนะเนาะ แล้วคุณเคยอวยพรคู่ของคุณทาทากับแฟนไหม ไม่ผมถามคุณคุณตอบผมก่อนคุณเคยอวยพรไหม ก็ถามกลับไปว่า แล้วเขาสองคนเคยไปสัมภาษณ์ที่สามแซ่บไหมอะ

ใครที่เคยไปสัมภาษณ์ที่สามแซ่บก่อนแต่งงานเนี่ยนะ
จะผ่านการอวยพรของฉันหมดทุกคน
แต่ฉันก็ภาวนาอยู่ตลอดเวลา
ฉันก็ต้องภาวนาอยู่ตลอดว่าอย่าให้มันเป็นอย่างนั้น
เพราะว่าการมีชีวิตครอบครัวที่ดีเนี่ย
มันเป็นสิ่งที่แบบว่าเราดูแล้วแบบปราบปลื้มอยู่แล้ว
ไม่ได้เป็นครอบครัวที่แตก สรุปใช่ทาทายัง

ทัวร์มันจะลงยังไงล่ะถ้าบอกไม่ทราบ

คุณมดดำคุณมดดำมีข่าวเชิงลึกยังไงมาบ้าง

นางอยู่ในวงการแวดวงนางแบบนายแบบ

เขาวงร้องเพลงอยู่ตึกเดียวกับเธอ

ฉันไม่ได้อยู่กับวงร้องเพลง
เขาไม่ได้มีนางแบบนายแบบเข้าไปเกี่ยวข้องซะหน่อย

เพราะตอนนี้รายการสามแซ่บเขาห้ามคุณแม่มาโวยพรใครแล้วนะคะ

คือสมมุติถ้าเกิดมีคู่รักมาเราจะบอก

แสดงพี่ม้าเคยอวยพรคู่นี้เหรอ?

ผมถามว่าเขาเคยอวยพรคู่นี้เหรอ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
สิ่งหนึ่งเนี่ยนะการการมีชีวิตคู่เนี่ยที่ยืนยาว
แล้วก็เป็นครอบครัวที่สุขสรรค์เป็นสิ่งที่สวยงามที่สุด
เราไม่ได้ต้องการที่อยากจะให้แบบว่า
ชีวิตครอบครัวนี้มันจะต้องแบบว่าพินาศสันตโล
เธอนึกออกป่ะใครเองก็ไม่อยากจะเป็นอย่างนั้น

แต่ว่าถ้าสมมุติว่าบางทีเนี่ยนะมันถึงมันถึง
เอางี้ดีกว่าฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิงที่ปันใจอะว่ามา
เออใช่ฉันก็ว่าอย่างนั้นอะ มึงเอาปากกามามึงเอาปากกามา ไม่ปากกาสิ ปากกาก็ได้ปากกาก็ได้ ปากกา โอ๊ยปากกาไม่น่าก่อนนี้ก็
มีติดเชื้ออะไรป่ะต้องฉีด ผมผมมากลัวจะกลัวพี่มากกว่า เขียนสิฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิงอะ กล้องกล้องแม่ระวังกล้องเลยสิแม่ อุ้ย ไม่คุณเขียนทำ
ไมเป็นอย่างนั้นนะ เป็นตัวยอหญิงหรือชอช้างคะ เขียนเป็นชื่อเลยเหรอคะ ก็นี่เขียน เขียนเป็นชื่อเลย เขียนเป็นชื่อเลย ชื่อสองพยางค์หรือ

เห่าให้มดดำเห่าไปคนเดียว คุณแม่มาต้องนิดนึงเพราะคุณแม่มดยังพีชีพเลยนะ เอาอีบ้า เอ๊ะ

แต่งหน้าไงทำไมม้าต้องแสดงใหญ่ขนาดนั้น นี่มันไม่ใช่ช่องวันที่เธอไปเล่นละครนะ
อรนภานี่เป็นพิธีกร ทำไมอุ้ยเราเล่นใหญ่เกินเบอร์มากทำไมทุกคนเอ้าก็เล่ามาตั้งแต่กูยังแต่งหน้าไม่เสร็จจนเข้ารายการน่ะ เอ้า ฉัน
ก็ไม่เข้าใจเอ้าถามฉันก็
ขอไอหน่อยนะเพราะว่า ตะเบงเสียงออกไป เอออะพี่สรุปจะพูดไหม

เรื่องแบบนี้เนี่ยเขาบอกมาว่า
ถึงเวลาเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไป จดทะเบียนหย่าเลย

เขามือสั่นไงเพราะพี่ม้ารอลุ้นพี่ม้าเนี่ยแหละ
จริงประเดี๋ยวเขาก็จะออกมาเองแหละ

แล้วยังไงทำไมมันเหตุผลมันมีไหม

หรือว่าคู่ของเธอซึ่งอดีตเนี่ยพอเวลามันถึงที่
ดแล้วเนี่ยมันต้องมีเหตุเพื่อที่จะต้องทำให้เกิดการแบบไม่ไหวแล้วสุดเอื้อมแล้วกูต้องปล่อยหมด แต่ตอนนี้ฝ่ายหญิงปล่อยหรือฝ่ายชายปล่อยหรือปล่อยพร้อมกัน มันมีเหตุด้วย กัน ทั้งสิ้น อืม แล้ว ตอนนี้เขา ยังอยู่ด้วย กันไหมเออเขายังอยู่หรือเขาแยกกันอยู่แล้วเขา แยกกันอยู่ไหม เขาแยกกันอยู่ไหม ด้วยเหตุที่เขาบอกมาเนี่ยนะ

แยกเลยแยกย้ายเลย เขาแยกกันอยู่แล้วเหรอ
ไม่ไหวแล้วถ้าอย่างนี้

เออไม่เหนื่อยเหนื่อยปาดเหงื่อปาดเหงื่อ

คุณรู้ได้ไงว่าฉันรู้เนี่ย

คือเขามีส่วนร่วมหรือมีส่วนรู้เห็น

วันหนึ่งฉันจะอยู่หน้าจอทีวีหรือเปล่าไม่รู้
แต่นี่คือตัวอย่างและครูที่ดี

มันล่อไปล่อมาอย่าเพิ่งกลาง
มันล่อนะมันต้อนมันล่อ
ฉันจากพิธีกรใสๆอยู่กับกัญชัยอะ จน ไม่ใช่ ถ้าจะต้อนจะล่ออย่างเงี้ย
ฉันก็จะบอกว่าก็นี่ภาพที่มีคดีด้วยกันทั้งหมด
ก็มีภาพที่มีคดีด้วยกันอยู่ทั้งหมด นี่ไงก็คือจบ ก็จบรู้แล้วเห็นแล้ว
ก็คือสี่คนนี้ ว่าสี่คนอะไรไม่ทราบค่ะเรียนไม่ทราบค่ะ
คุณคิดว่าดิฉันทราบได้ยังไงคะ
คนนี้มีส่วนผัวพันกันหมดเลยเหรอของการแยกย้ายครั้งนี้
ก็เขาส่งมาให้อะ โอ้โหเฮ้ย โอ้โหนี่ เห็นไหมล่ะ
เวลาจะแคสพิธีกรฝึกไปเทกับหนุ่มแล้วจะได้พิธีกรคุณภาพ
จริง ไปเรื่องหมากปริญ จากที่เราวนกันอยู่สามคน
พี่หนุ่มจะพยายามพูดแล้วก็จะมีประเด็นใหม่เพิ่มมาเรื่อยๆ
แหละอาจารย์ฉันเนี่ยฉันศึกษามากว่าสิบปี
ช่วงนี้จะแบบมีเรื่องแค่นี้ใช่ไหมจะไม่ไปเรื่องอื่นเลยใช่ป่ะ
ผมว่าหลายคนรอฟังเรื่องนี้
มันยังไม่ได้คำตอบใช่ไหมคุณจะเอาอะไรอีกกัญชัย
ไม่ได้เหมือนที่คุณพูดเรื่องแต้วออกมาไง
อ้าวหนุ่มทำไมมึงมาแว้งกัดกูแล้วล่ะ

หนุ่มแต่หนุ่มชั่วกว่าไงมันจบไปปล่อยให้มันจบไปบ้างไหม

ให้ทัวร์ลงฉันเนี่ย ช่วง มดดำรู้
ทำให้ทัวร์ลงฉันเนี่ยกี่ครั้งแล้วอีมด

จิต มันเป็นการ ฉันดูจิตมาตลอดชีวิต เป็นเพราะว่าเจอแบบว่าปีศา
ตนรกอย่างแกทำให้ทัวร์มาลงฉัน
มันสอนให้ม้าได้ดูจิต
นึกออกไหมฉันพยายามสอนให้ม้าฝึกจิต

นี่อยู่กับอยู่กับผีปีศาจทั้งนั้นเลยซ้ายขวาเนี่ย

อายุคุณแม่ก็ประมาณนี้แล้วพลีชีพเพื่อรายการเถอะค่ะ

เขาเห็นแล้วเมื่อกี้ที่พี่ม้าเขียนคนก็บอกเลย
จะบอกว่าคุณรับผิดชอบดิฉันไหมเวลาทัวร์ลง
ไม่เขาเห็นเมื่อกี้พี่ม้าเมื่อกี้พี่ม้าเขียนนะเขาเห็น
รู้ไหมเวลาเวลามันเข้ามาแบบว่ากระหน่ำด่าฉันเนี่ย
ดิฉันร้องไห้ต้องซบไหล่เอานี่เลย
แล้วเธอไปซบไหล่กัญชัยแล้วมันถูกต้องแล้ว

เมื่อกี้ที่พี่ม้าเขียนคนเขาเห็นนะ เห็นบ้าเลยล่ะ

อุ้ย ไม่ก็เนี่ยพี่ยังไงก็เห็นอยู่ดีว่าพี่เขียนสองพยางค์นั่นลงไป
อ้าวอ้าวโอ้โหไอ้นี่มันนรกทั้งคู่เลยนะ
มันมีนิสัยที่เหมือนกันมากเลยทีหลังจะไม่
ไม่ใช่คือเขาเห็นเมื่อกี้เขาเขียนกันมาเลย